คุณผู้ชมคะพาไปที่จังหวัดอ่างทอง
ตายายเป็นชาวนาน่าสงสารมาก
ก็คือยกเครื่องสูบน้ำไปเลยราคา สองหมื่น กว่าบาท

ไม่ว่าจะเป็นหน้าแรงหรือว่าหน้าฝนเนี่ย

ราคาขนาดนี้ชาวนาเขาบอกมันแพง

หน้าฝนน้ำท่วมกระสูบออกนาได้

เหมือนลมหายใจต่อชีวิตของชาวนา
แล้วก็เป็นลมหายใจของต้นข้าวในนา

สองสามีภรรยาอายุเยอะแล้วค่ะ

อยู่กลางทุ่งนาพื้นที่หมู่ห้าตำบลบางพลับอำเภอโพ

คุณตาสำเนาเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
เครื่องสูบน้ำสองหมื่นกว่าบาทค่ะ

ก็สูบน้ำเข้านาหล่อเลี้ยงต้นข้าว

สูบน้ำทั้งกลางวันทั้งกลางคืนแต่พอช่วงกลางวันที่ผ่านมา
เขาเติมน้ำมันเครื่องสูบน้ำ

กลับไปที่บ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ

ระหว่างนั้นเนี่ยนายสมพงศ์ก็

พอเดินแวะไปดูเครื่องสูบน้ำเอ้า
มันหายไปแล้ว กลางวันแสกเนี่ยเหรอ?

ก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟัง

เสียดายเครื่องสูบน้ำคือ

จะทำไงยังไม่รู้ เพราะว่าต้องใช้เครื่อง
น้ำ บิดไปจากนี่ไป
ลงนู่นกลางคืนยายมาเฝ้าแล้วคืนนี้กะจะวิทย์อีกคืน
ทำนายี่สิบกว่าไร่นาเช่า
เครื่องวิทย์น้ำให้ตาคนปั่น

ลักทรัพย์ยกเอาเครื่องสูบน้ำไปเนี่ย
มันบ่อยนะอ่านข่าวย้อนหลังดูชาวนาบอกว่าบางคนเนี่ยต้องแบบมีเวรยามคอยเฝ้าเครื่องสูบน้ำอะ ใช่ ต้องนอนเฝ้ากันเลยล่ะ
ว่าไอ้คันจะเสร็จจะยกเข้าไปกลับบ้านเนี่ยมันโอ้โหมันหนัก ใช่ค่ะต้องนอนเฝ้าเครื่องสูบน้ำกันนะคะแล้วก็มีข่าวหายเนี่ยก็บ่อยคนร้ายเป็นลักเครื่องสูบน้ำไปเนี่ยก็เยอะนะคะ
เนี่ยชาวบ้านบอกว่าเขาเห็นคนร้ายนะคุณผู้ชมเป็นผู้ชายใส่เสื้อแขนยาวมีลายแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์สีดำแต่ไม่เห็นแผ่นป้ายทะเบียนไม่เห็นยี่ห้อรถ เนี่ยแหละค่ะมาก่อเหตุมายกเครื่องสูบน้ำของคุณตาคุณยายไปแล้วก็พ่วงไปกับรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หนีไปเลยค่ะคนร้ายเนี่ยลักษณะเป็นแบบนี้ อา
ตำรวจภูทรโพทองก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งแกะรอยติดตามคนร้ายนะคะตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนีแล้วก็จะตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมก็จะ เร่งนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ค่ะ อืม
แสดงว่ามันจ้องอยู่แล้วแหละแต่คุณตาคุณยายบอกเพิ่งได้มาสองวัน

ว่ารู้เลยว่าโอ้โหนี่ตายายได้เครื่องสูบน้ำใหม่มานี่จ้องเลย
เผลอคุณตาไปกินข้าวกลางวันเนี่ย

ไม่มีกล้องวงจรปิดแถวนั้นไงใช่ไหมทุ่งนา